สวัสดีค่ะ สวัสดีครับพบกันอีกช่วงนะฮะช่วงนี้
คุณรัชพรอยู่กับผมภาคภูมินะครับ เดี๋ยวดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับ ค่ะ
คุณผู้ชมครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา
ผู้ชายคนหนึ่งไปเคลียร์ปัญหาเรื่องความรักให้กับรุ่นน้อง
เคลียร์ไปเคลียร์มาตัวเองถูกยิงตายนะฮะเนี่ยค่ะนี่ถูกยิงตายนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่กรุงเทพนะครับท่านผู้ชมครับตีหนึ่งนะฮะ
คืนที่ผ่านมานี่คือหน้าร้านขายยางนะครับ
ในพื้นที่ซอยพัฒนาการ ยี่สิบ เขตสวนหลวงกรุงเทพนะครับ
ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิต ชื่อนายนครนาคามุลาลิน
ถูกยิงกระสุนเข้าหน้าผากซ้ายหนึ่งนัดแก้มซ้ายอีกสามนัด
ใกล้กับศพมีซองหนังใส่ปืน
แบบพกตกอยู่อันหนึ่ง แล้วยังมีคนเจ็บอีกคนนึงนะครับ
ชื่อเบนส์นะฮะอายุยี่สิบห้าปี
เป็นลูกชายของเจ้าของร้านยาง เบนส์นี่ถูกยิงกระสุนนี่
เฉียวใบหน้านี่นะฮะกู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
คือผู้ตายคือไอซ์เนี่ยเขาจะมาเคลียร์ปัญหาให้กับเบนส์นี่แหละ
ค่ะ ส่วนคนก่อเหตุชื่อเก่งนะครับ
หลังจากก่อเหตุยิงเขาเจ็บยิงเขาตายแล้วนี่มีหนวดนี่นะฮะในเก่งนะครับ
ก่อเหตุแล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป พร้อมกับพาแฟนสาวของตัวเองไปด้วย
จากการสอบสวนของตำรวจเนี่ยเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
คือเบนส์คนเจ็บเนี่ยเขามีปัญหากับเก่งเก่งนี่เป็นแฟนใหม่ของโบ
โบนี่คืออดีตแฟนของเบนส์เลิกกันไปแล้ว แล้วโบไปคบหาอยู่กับเก่ง
ทีนี้เบนส์กับเก่งมีปัญหากันอีกนะฮะก่อนเกิดเหตุผู้ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า
เห็นไอซ์ที่เป็นผู้ตายที่เขาเป็นเพื่อนรุ่นพี่ของเบนส์เนี่ย
แล้วก็เก่งด้วยเขานัดมาเคลียร์ปัญหากัน แล้วมีปากเสียงกัน
ลักษณะเหมือนกับเรื่องผู้หญิง โดยคนตายเนี่ยเป็นรุ่นพี่ของคนเจ็บ
มาช่วยเคลียร์ให้รุ่นน้องคุยไปคุยมายังไงก็ไม่รู้
ไอซ์ ไปตบศีรษะของเก่ง เก่งก็เลยหยิบปืนขึ้นมา
นี่คือกระบอกแรกนะฮะ รัวยิงเข้าใส่ช่วงลำตัวของไอซ์ ห้านัด
เก่งก็เลยหยิบปืนกระบอกที่สองมาอีกนี่พกมาสองกระบอกนะฮะ ค่ะ

แล้วเก่งก็ขี่จักรยานยนต์ยามาฮ่ามีโอสีขาว

ก่อนจะวกกลับมาอีกรอบนะฮะ มาอีกเหรอคะ?

วกกลับมาทางด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งที่มีปัญหากันเนี่ย

ไปพาโบที่เป็นแฟนสาวของเขาเนี่ย

นะครับนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เมื่อคืนที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ

คือส่วนคนก่อเหตุหนีไป
ไปเคลียร์เรื่องความรักให้รุ่นน้อง

แต่กินลูกปืน แต่มีชาวบ้านบอกว่าเห็นว่า
ตัวของผู้ตายเนี่ยที่เป็นเพื่อนรุ่นพี่เนี่ย
ไปตบศีรษะคู่อลิของรุ่นน้องเขาเขาก็ชักปืนออกมายิงเลย
ไม่แต่ว่ายิงตัวแบบหมดแม็กซ์แล้ว ยิงหัวต่ออีกเหรอคะเนี่ย
เพราะเห็นว่าไม่ตาย โอ้โหอะไรขนาดนั้นอะ
กมาสองกระบอก คือเรื่องราวเนี่ยมันเหมือนกับมันมีความแค้นกันอยู่ด้วย
เดี๋ยวท่านผู้ชมรอฟังนะฮะคุณวิรยุทธ์ปราณีผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปได้ข้อมูลมาเยอะนะครับ จุดเกิดเหตุนะครับ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิด เที่ยงคืนห้าสิบสามนาทีเมื่อคืนนี้
แล้วก็จอดรถนี่นะฮะ ก่อนจะลงมาเคลียร์กับกลุ่มคนตาย
ก็คือเบนส์คนเจ็บกับไอซ์ที่เสียชีวิต
มาจอดรถเคลียร์กันอยู่ถ้าตามเวลาในกล้องวงจรปิดเนี่ยผ่านไปสามนาทีนะครับ
คาดว่าเป็นช่วงที่มีการยิงกันแล้ว
จะเห็นว่ามีคนวิ่งผ่านหน้ากล้องกล้องมันไกลหน่อยกับจุดตรงนู้นนะครับ
จากนั้นในเก่งก็ขี่จักรยานยนต์ออกไปทางด้านหลังโกดัง

คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่แล้วก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดตรงนี้มา
ขณะเดียวกันวันนี้นะครับร้านยางที่เกิดเหตุ
ซึ่งเป็นร้านของพ่อกับแม่ของเบนส์คนที่บาดเจ็บ
วันนี้ร้านปิดนะฮะท่านผู้ชมครับลูกชายก็ยังอยู่โรงพยาบาล
ในเรื่องคดีที่มีคนตายอยู่หน้าร้านต้องตามคนก่อเหตุอีก
เราได้คุยกับชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่นะครับบอกว่าเบนส์คนเจ็บเนี่ย
เขาคบหากับโบมาหลายปีความจริงถึงขั้นมั่นหมายกันด้วยซ้ำนะ
แต่ตอนหลังโบเนี่ย เขาก็ ออกห่างตีตัวออกห่างไปแล้วไปคบหากับเก่งนะครับ
ซึ่งความจริงเรื่องความรักระหว่างสามคนเนี่ยคือเบ้นกับโบแล้วก็เก่ง
เขาเคลียร์กันไปแล้วนะ เคลียร์จบไปแล้วเหรอคะ?
เขาเคลียร์เรื่องความรักจบกันไปแล้ว อ้าว
แต่เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย เหมือนกับว่าไอซ์ ที่เป็นผู้ตายที่เป็นเพื่อนรุ่นพี่ของเบนส์เนี่ย
ไม่รู้ยังไงเขาไปมีปัญหาไปท้าไปทายกับเก่งที่เป็นแฟนใหม่ของโบ
แล้วเขาก็นัดเก่งให้มาเคลียร์กันที่ร้านยางของเบนส์
พอมาถึงสองฝั่งก็มีปัญหามีปากเสียงกันแล้วก็ยิงกันเสียชีวิต
ซึ่งเบนส์เนี่ยความจริงแล้วเขาไม่ได้ถูกยิงโดยตรง
แต่โดนสะเก็ดกระสุนจนบาดเจ็บที่ใบหน้า

คนยิงมั้งเหมือนแบบเหมือนเชิงชู้สาวผมว่า
แล้วเขาก็เลยมาเคลียร์กันว่าโอเคฝ่ายหญิงก็ขอเลิกคนชื่อเบ้น แล้วคืน น่า บอกเลิกเมื่อคืนนี้เลย
มาก็คุยคุยกันแป๊บนึงว่าเห็นเขาบอกแล้วก็เขาก็ตบ

คนตายตบคนยิง ใช่
ใช่ตบปุ๊บคนยิงก็ยิงเลย
เขาบอกว่าถ้าคนตายไม่ไปตบคนยิงเขาคงไม่ยิงหรอกอะไรอย่างนี้

คือคนตายที่เป็น เพื่อนรุ่นพี่ของคนเจ็บเนี่ย
เขาไปตบคนยิงด้วยนะฮะ
มันก็เลยมีการยิงกันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
ทีนี้ถ้าไม่ใช่เรื่องความรักที่ว่ารุ่นพี่จะมาเคลียร์ให้รุ่นน้อง

คุณวิรยุทธ์ไปแกะปมมาแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมรอฟังนะฮะ
แต่ว่าดูที่นิติเวชโรงพยาบาลจุลาลงกรก่อนนะครับ
วันนี้ครอบครัวของไอซ์ที่ถูกยิงเสียชีวิตมาติดต่อขอรับศพนะครับ
ทางแม่
ก็มาจุดทูบเชิญดวงวิญญาณลูกชายไปที่วัด
ก็มีเพื่อนก็มานะฮะครอบครัวก็มา
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับ
แม่ของไอซ์บอกว่าลูกชายเป็นคนดีนะ มีน้ำใจชอบช่วยเหลือเพื่อน
ปกติทำอาชีพก็คือขี่รถรับส่งอาหาร
ส่วนเบ้นรุ่นน้องเนี่ยเขาเปิดร้านซ่อมจักรยานยนต์

เรื่องที่เกิดขึ้นแม่ของไอซ์บอกว่าคนก่อเหตุทำเกินไป
ยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะฮะ
ส่วนศพของลูกชายจะนำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิด
ที่อำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชศรีมา
ยังไงบ้างทีนี้ถามความ
เขาพูดออกมาในลักษณะที่ว่าเฮ้ยเองก็เอาเมียน้องเมียน้องชายฆ่าไปแล้วก็

คุณยิงลูกฉันแล้วพอแฟนเขาผลักออกคุณจะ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
ขณะที่โบแฟนสาวของเก่งที่เป็นอดีตแฟนของเบนส์
ทำงานอยู่ร้านสะดวกซื้อปากซอยพัฒนาการยี่สิบแยกสาม

แล้วก็พักอยู่ที่นี่จริงค่ะแต่หลังจากเกิดเหตุเมื่อคืน
เขาหายไปไหนหนีไปไหน ไม่มีใครรู้เหมือนกัน
ค่ะเพราะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นกลางดึก
นี่ฮะ โพสต์ข้อความเอาไว้ครับทุกผู้ชมครับ
นี่บอกและหลังจากนี้อย่าเข้ามายุ่งวุ่นวายกับชีวิตคู่พวกเราอีกนะ
ไม่ใช่อะไรเดิมๆน่าเบื่อ เออมันต้องแกะหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
เราไปถามเพื่อนของคนเจ็บนะฮะเพื่อนของเบนส์นะครับ
บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ
มันเกิดขึ้น หลังจากที่โบเนี่ยโพสต์เฟซบุ๊กต่อว่าเบนส์
เพราะโบเนี่ยไม่พอใจหลังจากที่เลิกกันไปแล้วนะ
เขาเคลียร์ตอนเลิกกันไปแล้วนะ อ่าเรื่องเลิกเคลียร์แล้วหนึ่ง
โบเนี่ยเขาไปคบกับกับเก่งแล้ว แต่ทีนี้ เพื่อนของของโบบอกว่าเบนซ์เนี่ยไปโพสต์ เฟซบุ๊ก ค่ะ
โบเนี่ยไปโพสต์เฟซบุ๊กไม่พอใจเบนส์ เพราะเบนส์ มาทวงค่าโทรศัพท์มือถือที่ยังติดค้างกันอยู่
อ่าทวงเงินกัน ตอนที่ยังคบกันอยู่
ทั้งสองฝ่ายก็เลยมีปัญหากันตอบโต้กันไปตอบโต้กันมา จนกระทั่งเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
เขาก็เลยนัดกันท้ากันให้ออกมาเคลียร์กันที่ที่เกิดเหตุ เพราะฉะนั้น ไม่ได้เคลียร์เรื่องรักสามเศร้า
เราสามคน เป็นเรื่องเบนซ์ ไปทวงค่ามือถือที่โบเนี่ยยังค้างอยู่ตั้งแต่ตอนคบกันอยู่ เรื่องเงิน
อืม เราได้ภาพการแชทระหว่างโบกับเบนส์นะฮะ
ที่มีการแชทคุยกันก่อนที่จะเกิดเรื่องเมื่อคืน อะ บอกเดี๋ยวอันนี้ฝั่งขวานี่ใครเนี่ย นี่เขาว่ายังไง
ฝั่งขวาเนี่ยคือเบ้นฝั่งซ้ายเนี่ยคือโบ เบ้นบอกเดี๋ยวเดี๋ยวมึงทำตัวมึงเอง เอาเบ้นว่า
โบบอกไปพูดไปอะไปพูดไปด่ากูในที่ทำงาน มันก็เกินพอแหละ
บอกว่ามันก็เป็นผลกรรมแหละกูเห็นจริงจังแต่หลังจากนี้ก็จบ กูไม่ยุ่งแล้ว
ไปพรากลูกพรากผัวเขาแล้วมีความสุขก็ตามใจบายโบก็บอกว่า คนนี้ใช่ไหมที่บอกมึง
กูจะได้จัดการถูกตัวโอเครู้เรื่องจัดการอะไรอะโบ นี่แหละคือมันมีปัญหาระหว่างเบนซ์กับโบ
แต่มันถ้าฟัง แต่มันไม่ใช่เรื่องความรักที่ยังติดค้างกันอยู่ ใช่แต่ว่าฟังจากที่โบพูดอะโบทิ้งท้ายสามประโยคสุดท้ายเห็นไหมคะ
คนนี้ใช่ไหมที่บอกมึงกูจะได้จัดการถูกตัวโอเครู้เรื่อง เหมือนกับมีใครบอกเธอเหรอ
เออไปบอกเรื่องอะไรเหรอ อาจจะหมายถึงไอซ์หรือเปล่า เพราะเมื่อคืนนี้ไอซ์มาด้วย อ่านั่นน่ะสิ อ่า
ส่วนเฟซบุ๊กของเบนส์นะครับคนเจ็บตอนนี้นอนรักษาอาการบาดเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะ
ถูกสะเก็ดกระสุนเนี่ยเข้าที่ใบหน้า นี่เขาโพสต์สตอรี่นะครับ ค่ะ
ภาพถ่ายคู่กับไอซ์ที่เสียชีวิต อืม
เพื่อแสดงความอาลัย แล้วก็มีข้อความบอกพี่ ผมขอโทษ อืม

แต่อีกอันนึงเนี่ยไอซ์อาเบนส์นะฮะ ค่ะ

มีภาพรูปถ่ายเซลฟี่ในสภาพเลือดอาบหน้า

แล้วก็ขึ้นแคปชั่นเอาไว้อันนี้พี่ขอโทษนะ
บอกพี่ผมขอโทษอ่าภาพนี้ภาพนี้
ที่เขามีเลือดที่ว่ากระสุนเฉียวหน้าเขาอะ

เรื่องทางคดีนะครับตำรวจสอนอคลองตันเจ้าของท้องที่นะครับ
บอกว่าได้เชิญตัวเพื่อนของเก่งคนก่อเหตุ
ที่ทำงานอยู่ที่โรงงานเดียวกันมาสอบปากคำนะครับ
เนื่องจากได้ข้อมูลว่าเพื่อนคนนี้
หลังจากเกิดเหตุเป็นคนพาเก่งกับโบ
ไปส่งเพื่อหลบหนี
ไปส่งแถวพื้นที่ถนนสุขสวัสดิ์

เขาไม่รู้ว่าเก่งกับโบไปก่อเหตุอะไรมา

โดยเฉพาะเก่งที่ไปยิงคนตายมา
เพราะเก่งไม่ได้เล่าให้ฟังบอกแค่พาไปส่ง
ตอนนี้กำลังติดตามตัวกำลังขยายผลอยู่นะฮะ

แต่มีรายงานล่าสุดบอกว่าตำรวจเนี่ย

แต่ตัวเก่งเนี่ยยังคุมตัวไม่ได้

อ้าวเดี๋ยวแกะรอยดูกันต่อไป

แต่เพื่อนเขาบอกไม่ใช่รักสามเศร้า
เขามีปัญหาติดค้างกันอยู่เรื่องอื่น

ส่วนไอซ์คนตายเนี่ย